สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะ อืม
อะไรเอาตามสบายเอาให้สบายใจ ทุกวันค่ะทุกวันค่ะ
ตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์นะคะด้านจันทร์ถึงพฤหัสก็หกโมงครึ่งค่ะ
มาแล้วนะคะแฟนคลับทั้งหลาย
เมื่อวานนี้ก็บ้านนี้นี่นะแก๊งนี้นะเมื่อวาน

ใช่นะฮะอยู่สวีดงสวีเดนอะไรก็ส่งมาแล้วกัน

คุณนายม้าไปไหนมาไปสัตหีบมาเหรอ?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

เมียคุณก่อนจะคลอดมายูแต่งไหม โอ้โห มัสคาร่า

อย่าว่าแต่ว่าคลอดลูก

ไปทำศัลยกรรมเนี่ยจะแต่งเพียบเลย

เหมือนตอนนั้นใครไอ้นิงจะคลอดลูกอย่างนี้

คุณไปต้อนรับอ้ำอธิชาติคุณก็
ไปคุณต้องแต่งหน้าต้อนรับอ้ำอธิชาติ
เธอไม่เคยเยี่ยมเขาเลย ไป ไปนั่งเฝ้าอยู่ ไปนั่ง ไป นั่งเฝ้ากะเอายาพิษให้กินด้วย
เป้าเป็นวันๆเลย กะกะเอายาฉีดใส่ ฉีดใส่ น้ำเกลือ นี่ แม้ แม้หลาย ๆ คนจะคิดว่า

รู้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละแปด ไม่เขาคิดไปดี
หมดแล้วจะไปพูดอย่างนั้น คุณไม่พูดชักจูง ไม่มีไม่มี แต่เวลาใครจะใกล้ๆตายหนุ่มจะไปอยู่ด้วย

เอาทาทารออยู่นี่ทาทารออยู่

เรไรเหรอชื่อชื่อเรไรเหรอ เขาเป็นผู้

คือก่อนนางจะก่อนที่น้องจะคลอดอะ

เอาคนมาฆ่าเชื้อโรคที่บ้านแบบชุดใหญ่เลย
เคยนั่งทำเล็บข้างนาง เหรอ

อีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มานั่งทำเล็บอยู่ข้างๆร้านร้าน Twenty Nail นั่งเงี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาผัดซีอิ๊วมา เดี๋ยวเอาสปาเกตตี้หอยลายหนึ่ง เดี๋ยวมันยัง ผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว อ่าอ่า
ไม่หมดแล้วมันทยอยมาเรื่อยๆอะแล้วพี่ไม่หัน ไปถามน้องน้องจะ ขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ พี่ไม่กล้าถามว่าขัดความสุขเขาได้ยังไง นางชอบใช่ไหม ไม่ นางท้อง นะหรือนางท้องอยู่หรือ เปล่าตอนนั้นอ๋อ ยังไม่ท้องยัง ไม่มีผัวเลย ใช่ไหมยังไม่มีผัวเลยเนาะ นี่ ไม่ตอนนั้นยัง ไม่มียังไม่ได้เป็น แฟนกับ หมอยังยัง ให้งบงบงบงบงบเล็บนะทำข้างเนี่ยข้างนี้ก็ทำนะ แต่รอรอแป๊บนึงค่ะ อย่างเงี้ย ตลอด อ่า อืมอืม แต่คู่นี้ไม่อยากจะ เชื่อเลยว่าคู่หมอกับทาทา อืมอืม คู่ไหนกัน
หมอกระทาทาก็มารู้จักกันเพราะนาวินต้า
จนวันหนึ่งเป็นสิบสิบปีต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป
กันไปไกลทาทาก็ไปมีเปรมบุษลักษณ์

คุณจะไปพูดถึงอดีตเขาอย่างนั้นเขามีลูกแล้ว
หนุ่มถ้าต่อไปนี้หนุ่มพูด เสียสถาบันครอบครัว

เดี๋ยวคุณเริ่มจากจอยวราลักษณ์บ้างดีกว่า

ฉันนั่งไปในรถจอยเวลาคนหนึ่ง
ก็มองไปที่แบบข้างพวงมาลัย

เวลาผ่านไปเกือบสิบยี่สิบปี

เพสันนิวาสเมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด
พอแล้วก็บอกเจ็ดประโยค

ต่อไปข่าวเลื่อนหวยออกอะไร
ก็วันที่สิบหกเนี่ยเพื่อให้ทุกคนระลึกถึงวันครู

คือวันที่สิบหกมกราคมของทุกปีต่อไปนี้ฮะ

เขาถ่ายรายการอยู่คุณโทรมาให้มันรู้เวลาบ้างนะครับ

เป็นวันครู แล้วยังไงต่อฮะคุณออน เป็นวันครู และเสร็จแล้วเนี่ยก็เห็นว่าตรงกับวันครู
เขาก็เลยจะเลื่อนวันออกสลากเนี่ยไปเป็นวันที่สิบ เพราะว่าครูเนี่ยต้องมารับงานให้นักเรียนเอาไหว้
ก็เลยไม่มีเวลาที่จะซื้อ บ้า บ้าเขาให้ไปโฟกัสที่วันครูเขาไม่ได้ไอ้นี่ อะไรก็วันครูเขาต้องเลื่อนเพราะครูเขาต้องซื้อลอตเตอรี่ไม่ใช่เหรอ ชชชชคะ ผมก็คิดว่าจะหวังดีกับครู เอาง่ายๆแต่ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย

เกือบทุกปีเขาก็ว่าจะเลื่อนการออกหวยในเดือนมกราไปเป็นวันที่สิบเจ็ดซะเลย

เพื่อที่จะให้วันที่สิบหกมกราให้คนคิดถึงครูกันบ้าง

ไม่ใช่ว่าครูส่งไม่ทันแล้วเลื่อนมาเป็นสิบเจ็ดนะ

สถาบันครอบครัวเนี่ยยิ่งกว่าอีก

คิดว่าต้องมารับอะไรนะพานรับดอกเข็มอะไรอย่างนี้
ก็เลยอาจจะไปซื้อไม่ทัน

เพราะวันที่สิบหกยดไปหนึ่งวันวันลาหูย้ายด้วย
แต่งวดนี้ยังไงก็ต้องมีแปด เออ เอาอีกแล้ว
คุณช่วยปิดเสียงหน่อยได้ไหมคุณอาร์ตอาร์ตอาร์ตอยู่นะ
คุณต้องมีมารยาทบ้างในการทำงานนะ
พอกัน

มาถึงเรื่องที่เรียกว่าหลายคนจับตามอง

วันนี้ออกมาร้องห่มร้องไห้
เขาเลิกกันเขาเลิกกันอย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหม

เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคุณหยกก็มีการออกมาโพสต์ไอจี
ไปที่น้องพีพีเป็นนางเอกดาวรุ่งของช่องมากสี อ่ากับแฟนของคุณหยกหรือ น้องคัน
อดีตแฟนไปแล้วคือคุณแอม นี่เดี๋ยวแอปนะ

โทรไปโทร แล้วเธอต้องทำเป็นแอปนะ
แอปอะไรล่ะ แอปประมาณว่าเอ้ยเนี่ยพอดีเห็น
โทรศัพท์มันลั่นหรืออะไรอย่างเงี้เธอก็ต้องเดี๋ยวมันหาว่าฉัน โทรศัพท์ โทรศัพท์มันดัง
ลั่นปืนแล้วทำไมต้องมาเกี่ยวกับผมคุณก็จัดการดิ
คุณก็จัดการของคุณเองดิ เหรออะเธอคุยนะ
ไม่เอาผมไม่รู้จักเขา ไม่เอาเดี๋ยวเขาด่าผม

บอกเฮ้ยเลิกกันจริงเหรอวะแอมอะไรอย่างนี้รู้สิ
แต่ไม่เดี๋ยวมันมันไม่ยกมือไหว้ฉัน

บ้า ไอ้แอมแอม เออถามสิไอ้แอมพี่หนุ่มอยากถามอะไร คุณน่าเคารพมาก

จริงถาม ไอแอม เออ ไม่ใช่อะพูดสิ เขารับแล้วเหรอ คุณ คุณ

พี่หนุ่มอยากรู้อะพี่หนุ่มอยากรู้ถามถามมัน
คุณมดดำทำอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวเขา

แอม ครับ แอมตอนนี้คือมดดำเนี่ยเขาถ่ายรายการอยู่
ว้ายอีแอมกูไม่ได้ทำอย่างนั้นอีพี่หนุ่มทำเท่านี้นะ
เขาก็โทรหาแอมเขาอยากจะรู้ตกลงตกลงข่าวที่ออกมาคือสรุปเลิกกันแล้วใช่ไหมแค่นั้นแหละ
ก็ ผมก็เพิ่งได้ฟังสัมภาษณ์ข่าวนั่นแหละ
ตามนั้นนะครับพี่ผม ห้ามใจใครไม่ได้
มาก็เสียใจครับ ครับครับผม

อย่าพูดคำว่ามึงออกอากาศที่เนี่ยถ่ายทอดรายการสดอยู่

ก็เขาก็เสียใจดิเขาเลิกกับแฟนคุณ
ผู้ชายทิ้งคุณคุณยังร้องเลย

นุ่มหุบปากฉันจะคุยกับน้องกับลูกชายฉัน

ผมว่าพี่มด เออเออเออ

เอาไปคุยกันที่บ้านไป เออเออเดี๋ยว

ก็เขาเลิกกันไงคุณไปทำอย่างนี้ไปถามเขาอย่างนี้

เกี่ยวกับมดดำ
อะไรเอาหนุ่มฉันชั่วอยู่คนเดียว

เป็นคนที่อุบาทชัดชั่วมากเลยอะ

ฟังคุณคุณหยกธัญกันเขาออกมาบอกว่า

หยกก็เคยถามแอมนะคะก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้
พอได้ยินมาบ้างนะฮะแต่เขาก็บอกหยก

กระทั่งล่าสุดที่สามสิบหยกก็ได้เห็นข้อความ
ก็เลยทำให้หยกโพสต์ข้อความลงไป

เหมือนกับไม่สุภาพแต่เพราะอารมณ์ตอนนั้นเนี่ย
หยกมันรู้สึกว่ามันมันหมดความอดทนแล้วจริงๆ

จนกระทั่งแกนักข่าวมาจับประเด็นนี้เลย

พยายามโทรหาคุณหยกเพื่อที่จะให้หยก
พูดไปในทิศทางเดียวกันก็คือยังไม่เลิกกัน

โกรธสิเป็นผมก็โกรธ

ทำไมเข้ารายการแล้วหนุ่มต้องแอปทำเป็นคนดีโถอุบาท มดดำโกหก

จะต่อสายว่ายังไงอีกอะ
จะได้บอกความจริงไปเลยว่าพวกแกสองคนนั่นแหละ

ก็เป็นเรื่องที่หลายคนก็จับตามองกันอยู่นะฮะ
สถานภาพของคุณแอมก็ได้ออกมายืนยันบอกว่า
เมื่อกี้เขาบอกมาเลยว่าผมก็ยังพูดเหมือนเดิม
ปีที่ผ่านมาเขาก็ยังรักคุณหยกอยู่เหมือนเดิม

คุณหยกก็บอกว่าโอเคแบบตอนนี้คือเลิกกันแล้ว
คงไม่กลับมาแล้วนะฮะเพราะว่า

แคปไลน์ที่คุณแอมคุยกับคุณพีพี
แล้วก็ได้มีการส่งในกรุ๊ปให้เพื่อนเห็น

เอาไปส่งเหมือนธัญญาเรคคอร์ด

เอาอีกแล้วอย่างนั้นน่ากลัวมากกว่า

ธัญญาช่วงว่างอยู่อเมริกาไม่รู้ทำอะไรกดดีกว่า
ถามคุณนายธัญญาวิธีของพี่ทำไง
มดพี่จะไปทำอะไรเป็นพี่ก็เอาโทรศัพท์สองเครื่องมาวางคู่กัน
เฮ้ยคุณไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวคุณต้องโดนนะ ทำไม่เป็นด้วยนะโอ้ยทีหลังมาปรึกษาฉันนี่ พี่หนุ่มอีกหน่อยใครจะรับ นั่นไงเห็นไหมล่ะ
ไม่แต่ว่าเอาสองเครื่องมาประกบด้วยกัน
ก็ยังออกมาเป็นโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเด็ด ลำโพงอันเหนือนั่นน่ะ

หนูนึกว่าพี่มีเทคโนโลยีทันสมัยกดอัดพี่ทำไม่เป็น

ก็เมื่อกี้เขาก็ยังยืนยันบอกว่าเขาคบมาตั้งหกปีแล้ว

ผมก็มีความรู้สึกไม่ดี

ก็เป็นอย่างที่คุณหยกพูดนั่นแหละ
คือถ้าคุณหยกอยากให้เป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้น

เอาเจ้าไปหาไหมล่ะ

สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมา